เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ในการลุยศึกอาเซียนคลับ สองพันยี่สิบ ครับ
เมื่อวานนี้ครับกัปตันเจชนะทิพย์สงกระสินนะครับ

กุญสือของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนั้นจะส่งเจ้าเจ
ลงสนามในเกมที่จะเจอกับเมียนมาหรือไม่นะครับ

ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายคนสำคัญของไทยนะครับ
ก็เดินทางมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมแล้วนะครับ

ต้องทำการกักตัวแล้วก็ตรวจหาโควิดก่อนนะครับ
ทีมชาติไทยครับมีเวลาเตรียมความพร้อมอีกถึงห้าวันครับ
กลุ่มเอนัดที่สองกับเมียนมาครับ
เมื่อวานนี้นะครับลงฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมนะครับ
อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวโดยมีกัปตันเจครับคนนี้ครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
มาพร้อมกับเจนพบโพขี่นะครับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกครับ
ชนะทิพย์นะครับที่เคยนำทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบหก
แถมยังคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมทั้งสองครั้งก็กล่าวว่าตนเองนะ
จะแข่งเจลีกมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็เลยซ้อมเบาๆเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อนนะครับ
อีกคนนึงครับเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทยเดินทางมาถึงประเทศสิงคโปร์
สิงคโปร์เพื่อสมทบกับทีมชาติไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจช่วยโยโกฮามาเอฟมารินอสในฤดูกาลที่ผ่านมานี้นะครับ
แล้วก็จบด้วยการเป็นรองแชมป์ทำให้ทีมชาติไทยนั้นตอนนี้มีนักเตะเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คนแล้วนะครับ
จะเดินทางมาสมทบคนสุดท้ายในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ
โดยเจ้าอุ้มนั้นได้ตรวจหาโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องกักตัวหนึ่งวันนะครับ
จึงจะเข้าสมทบกับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ
อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของธิรทรบุญมาทันกับ
โยโกฮามาเอฟมารินอสในฤดูกาลหน้ายังไม่ชัดเจนครับ
หลังจากจบฤดูการเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ว่า
อาจจะไม่ได้ช่วยทีมต่อนะครับโดยผลงานของเจ้าอุ้มกับมารินอส
ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปี สองพันสิบเก้า ก็ลงสนามไป เก้าสิบสี่ นัดยิงไป
ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์แล้วก็คว้าแชมป์เจลีกฤดูกาล สองพัน
และรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนครับ
กลุ่มบีนัดแรกกันบ้างครับเวียดนามแชมป์เก่าครับ
เอาชนะสปลาวไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยเอาจริงก็เหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็
มีโอกาสเยอะด้วยไปดูประตูแรกกันก่อนนะครับได้จากเหงียนกงเฟืองนาทีที่ ยี่สิบหก ครับ
จากนั้นครับลูกที่สองครับได้จากพานวันดึกนะครับนาทีที่ หกสิบห้า ครับ
เวียดนามเกิดจะบวกลูกที่สามได้จากจุดโทษนะครับแต่วูวันทันนะครับ
ยิงลูกนี้ไปติดเซฟครับก็ทำให้เวียดนามนั้นชนะไปสองประตูต่อศูนย์
แต่ก็เก็บสามคะแนนแรกไปได้สำเร็จนะครับ
ดูอีกคู่หนึ่งบ้างครับมาเลเซียเจอกับกัมพูชาครับ
ครึ่งแรกครับมาเลเซียเนี่ยนำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ
ครึ่งหลังนะครับนาทีที่หกสิบเอ็ดครับมาเลเซียหนีไปเป็นสองศูนย์ครับ
จากอักยารายชิตครับ เท่านั้นไม่พอครับคุณผู้ชมครับ
นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ครับโคจิเลสวารานรัชนะครับ
ตัวสำรองของมาเลเซียซัดเพิ่มให้ทีมหนีไปเป็นสามประตูต่อศูนย์
กัมพูชาเองก็ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามจากจุดโทษของซาโรสิบนะครับ
นาทีที่เก้าสิบแต่ไม่ทันแล้วครับจบเกมครับมาเลเซียเอาชนะกัมพูชาไปสามประตูต่อหนึ่งครับ
เลเซียก็นำเป็นจ่าฝูงหลังจากจบเกมแรก
ทั้งสามสิบคนครับเดินทางมารายงานตัวเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมครับ
ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง ธันวาคมนี้
ที่จังหวัดชนบุรีนะครับก็เตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับในปีหน้าโดยฝึกซ้อมก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งได้นะครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับการเก็บตัวในครั้งนี้ทีม ยู สิบเก้า ครับมีโปรแกรมอุ่นเครื่องแบบปิดสองนัดนะครับ
เจอพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดนะครับในวันที่ แปด ธันวาคม และชลบุรี เอฟ ซี ชุดใหญ่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ